ขีดเส้นใต้ การเมืองเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว
พูดกันเรื่องความหวังของประชาชน
ที่จะเห็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ

ถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะบอกเมื่อ
วันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อวาน
ว่าตอนนี้เศรษฐกิจขยายตัวดีขึ้น
ในรอบ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วท่านก็บอกว่ามันไม่ได้ตกต่ำ
เหมือนที่คนเอาไปบิดเบือน
ฉะนั้นมุมมองของนายกรัฐมนตรี
กับเสียงสะท้อนจากนักเศรษฐศาสตร์

เราก็รู้ว่าเศรษฐกิจเป็นยังไง
เรารู้ว่าการค้าขายเป็นยังไง

ฉะนั้นคอยดูว่ารัฐบาลใหม่จะเป็นยังไง
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า

ในระยะหลังเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ
พูดกันเรื่องความเหลื่อมล้ำครับ
พูดกันเรื่องจนกระจายรวยกระจุก
พูดกันว่ามีเศรษฐีไม่กี่กลุ่ม

ยากร้ายยากแค้นยากจนลงไปทุกวัน
พูดกันว่าการจัดอันดับเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ประเทศไทยเราก็ไปอยู่ในอันดับต้น

คนไม่กี่ตระกูลรวยมหาศาล
คนทั่วไปยากจน
อันนี้เป็นปัญหาที่มามาก
พูดกันมากในระยะหลัง
อาจจะเป็นเพราะว่าโดยกลไกของตลาดหลักทรัพย์

มันสามารถดูดเงิน

อาจจะเป็นเพราะว่านี่เป็นโอกาสที่คนจนไม่ค่อยมีโอกาส
คนกลุ่มเดียวเท่านั้นที่มีโอกาสเงินต่อเงิน
แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็เกิดความเหลื่อมล้ำอย่างที่ว่า
นี่คือโจทย์ใหญ่ของประเทศนะครับ
เพราะหลายคนบอกว่าถ้าปล่อยให้มีความเหลื่อมล้ำกันอย่างนี้
อีกหน่อยไม่มีทางได้อยู่กันอย่างสงบสุขหรอกครับ
ถ้าคนจนเดือดร้อนกันมากแล้วแหงขึ้นไปดู
มีคนไม่กี่ตระกูลรวยเอารวยเอา
รวยแบบผูกขาดรวยร่ำรวยมหาศาล
แล้วก็ดูดทรัพยากรเข้าไปอยู่ในในกลุ่มคนไม่กี่กลุ่ม

ฉะนั้นการหาเสียงเลือกตั้งในคราวนี้

ประชาชนคงจะรู้ควรจะรู้เท่าทัน ว่านโยบายของพรรคการเมือง
ที่ออกมาพูดกันเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจถามเขาสิครับว่า
เขาจะมีวิธีการแก้ปัญหานี้ยังไงเพราะว่าหลายพรรคการเมืองตอนนี้ก็เริ่ม
บอกแล้วว่าจะเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ แก้ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ
แต่ถามว่าคุณจะมีวิธีการแก้ยังไง พูดเปล่าๆอย่าไปฟังครับ
คุณต้องแสดงวิธีทำด้วยว่าถ้าคุณจะแก้ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ทางเศรษฐกิจ คุณจะแก้ยังไง คุณจะแก้กฎหมายไหม
เพราะว่าโดยช่องทางของการค้าเสรีของกฎหมายที่เรามีอยู่
ไปห้ามอะไรเขาไม่ได้หรอกครับคนมีเงินเขาก็ต่อเงิน
คนที่มีทุนหนาก็ได้เปรียบ แล้วเขาก็ไปทำกิจการทุกอย่างเท่าที่เขาจะทำได้
คนที่ไม่มีตังค์ก็เสียโอกาสเสียเปรียบ เข้าไม่ถึงทรัพยากร
อันนี้จะทำยังไง ถ้าเขาบอกว่าต้องแก้กฎหมาย
ไหนโชว์ให้ดูซิคุณจะแก้กฎหมายข้อไหน
คุณจะแก้กฎหมายยังไงแล้วคุณกล้าไหมที่จะแก้กฎหมาย
ถามว่าทำไมต้องถ่ายคำว่ากล้าหรือไม่กล้าล่ะครับ
เพราะว่าการแก้กฎหมายให้กลุ่มทุนนายทุนเศรษฐีเสียประโยชน์ไม่ใช่ง่ายเลย
เพราะอะไรล่ะครับก็เพราะว่าพักการเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้
ไปดูเบื้องหลังสิครับ ว่าใครสนับสนุนทางการเงินให้พรรคการเมืองอยู่
ก็กลุ่มทุนเหล่านี้ครับ แล้วพอ พอพรรคการเมืองได้รับการเลือกตั้งมา
มาเป็นรัฐบาลมีเสียงข้างมากในสภา
จะเสนอแก้กฎหมายที่ทำให้คนรวยกลุ่มนี้มีโอกาสลดน้อยลง
เพิ่มช่องทางให้คนที่อยู่ข้างล่างมีมากขึ้น
ถามว่าเขายอมไหมล่ะครับ ถ้าเขาไม่ยอม คุณจะกล้าออกกฎหมายไหม
ผมถึงบอกว่านี่เป็นคำถามที่พิธีกรโทรทัศน์
คนที่เป็นชาวบ้านคนที่เป็นนักวิชาการ
ต้องถามพักการเมืองให้มันชัดเจนเรื่องแก้ความเหลื่อมล้ำ
จริงเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
ท่านไปดูในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ฉบับที่ใช้อยู่เนี่ย ใช้มาแล้วสองปีเหลืออีกสองปี
แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่สิบสองนี้ก็พูดกันชัดเจนเรื่อง
การแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ เขาพูดยังไงล่ะครับ
พูดเรื่องกระจายรายได้ เขาพูดเรื่องการเข้าถึงทรัพยากร
เรื่องกระจายรายได้นี่ก็พูดกันมาไม่รู้กี่ปีแล้ว
ว่า ทำยังไงที่จะกระจายรายได้
ทำยังไงจะส่งเสริมเขา อ้าวก็พูดกันว่า ต้องเพิ่มแหล่งทุน
เอาเข้าจริงเขาก็กู้เงินไม่ได้
เพิ่มแหล่งทุนแล้วต้องดูแลเขาเรื่องการตลาด
ดูแลเขาเรื่องเทคโนโลยีเอาเรื่องการตลาด
ลายเล็กจะไปสู้ลายใหญ่ได้ยังไง
ลายเล็กก็สู้ลายใหญ่ไม่ได้
เรื่องการเข้าถึงทรัพยากรเรื่องการเข้าถึงทรัพยากรเนี่ยสำคัญนะครับ
ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
เขียนเอาไว้ว่า จะต้อง กำหนดให้ไม่มีความเสียเปรียบได้เปรียบในการเข้าถึงทรัพยากร
ฉะนั้นในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
พักการเมืองที่ขันอาสาเข้ามาต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ว่า
ทำยังไงที่การเข้าถึงทรัพยากร จะเข้าถึงได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียม

การเมืองในระบอบประชาธิปไตยเขาบอกว่าหลักการคือการจัดสรรทรัพยากร
การบริหารทรัพยากรให้เกิดความเป็นธรรม แก่ประชาชน
นี่หลักการของของระบอบประชาธิปไตย
พักการเมืองไหนเข้ามาบริหารประเทศเนี่ย
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยครับ
เดินตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่เขาเขียนไว้แล้ว
เอามาใช้เอาแผนนั้นมาขับเคลื่อนให้จริงจัง
ไม่งั้นแล้วเนี่ย แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
อุตส่าห์ไปขอความเห็นอุตส่าห์ไปเซอร์เวย์ไปวิจัยกันมาแล้วก็มาทำเป็นแผน
ถ้าพักการเมืองไม่เดินตามนั้นปัญหาก็แก้ไม่ได้
ฉะนั้น ต้องตอบคำถามด้วยว่าถ้าคุณทำอย่างนี้แล้วกลุ่มทุนเสียประโยชน์คุณจะกล้าทำไหม
เอาละครับตอนนี้ก็มีเริ่มปีกรองแล้ว วันที่สี่นี้เขาก็จะรับสมัคร
แล้วตอนนี้นโยบายพักการเมืองต่างก็เริ่มที่จะมีความชัดเจนขึ้นว่าจะทำอะไร
และเวลาเขาพูดถึงการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ
ก็ถามเขาอย่างที่อย่างที่ผมว่าว่าแสดงวิธีทำมาหน่อยสิครับ
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้ กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ